คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องของความเชื่อ
สำหรับความเชื่อของชาวไทยเชื้อสายจีนนะคะ
บรรพบุรุษที่เสียชีวิตไปแล้วก็จะนำไปฝัง
ไว้ที่ห่วงสุยซึ่งห่วงสุยก็จะต้องมีการก่อสร้าง
ตามหลักฮวงจุ้ยอีกทีหนึ่งนะคะ
ซึ่งทำให้นักธุรกิจชาวมาเลเซียเห็นความสำคัญของเรื่องนี้
เข้ามาจับธุรกิจการทำฮวงซุ้ยในประเทศไทย
และมีโปรโมชั่นมีแพ็คเกจด้วย
ผมสนใจแพ็คเกจมากนะเมื่อกี้ผมแอบอ่านดูนิดนึ
สนใจวิธีความคิดของเขาที่เขาจัดแพ็คเกจ
จอง ยังยัง

ไปดูเรื่องนี้จากคุณถิตาภาษิริพิพัฒน์ค่ะ
ออกแบบตามลักษณะของสถาปัตยกรรมจีนโบราณ จัดวางตามหลักวิชาฮวงจุ้ย
เบื้องหน้าเป็นแม่น้ำ ภูเขาอยู่ด้านหลัง มีกระแสลมพัดผ่านตลอดทั้งวัน
ได้ความร่มเย็นจากต้นไม้นานาพันธุ์
ผู้นำธุรกิจผู้ล่วงลับที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียจากประเทศมาเลเซีย
ใช้เงินลงทุนไม่ต่ำกว่า สองร้อยห้าสิบ ล้านบาท
เน้นเจาะลูกค้าระดับบนทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศ

จากประเทศไทยและที่สุดในไทย
แม้สุสานแห่งนี้จะอยู่ในระหว่างก่อสร้าง
แต่ก็มียอดจองจากคนไทยเชื้อสายจีนแล้วไม่ต่ำกว่าร้อยละสี่สิบ
ยังมีบริการดูแลสุสานตลอดชีวิตด้วยเงินจากกองทุน
และระบบรักษาความปลอดภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
พร้อมกับรูปแบบสู่สารที่หลากหลายทั้งแบบแปลงฝั่งคู่
สำหรับสองท่าน ราคาเริ่มต้น เจ็ดแสน บาท
แปลงฝังแบบครอบครัวสำหรับ แปด ท่าน ราคาเริ่มต้นที่ สี่ ล้านบาท
และแปลงฝังแบบครอบครัวพิเศษสำหรับ สามสิบสอง ท่าน
ราคาเริ่มต้นที่ ยี่สิบ ล้านบาท
จริงๆแล้วที่ตรงนี้มันก็เป็นเคล็ดลับของ คนมี พอมีฐานะนะครับ

จริงๆเนี่ยการซื้อที่แล้วมาทำแซกีเนี่ย

เรียกว่าเราเอาตัวแทนในตัวเราเองเนี่ย
มาฝังเข้าไปในที่ที่มีทิศทางที่ดี
มันจะส่งเสริมทำให้ชีวิตการทำงาน

เรื่องความสามารถต่างๆเนี่ยมันดีขึ้น
ครับตอนนั้นในเวลาเดียวกันถ้าเราทำเสร็จเนี่ย
ก็สามารถเอามา มาเสริมดวงได้

ช่วงที่เราเสียชีวิตเราก็สามารถใช้จริงได้
ในบ้านเรามีชาวไทยเชื้อสายจีนไม่ต่ำกว่าร้อยละยี่สิบของจำนวนประชากรทั้งหมด
บวกกับความเชื่อของคนไทยเชื้อสายจีนที่มองว่า

คือเคล็ดลับความรวยและความสำเร็จให้กับตัวเองและคนรุ่นหลัง
จะสามารถตีตลาดธุรกิจผู้ล่วงลับในประเทศไทยได้สำเร็จ

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน

ลูกหลานก็คือบอกว่าอยากให้ท่านได้ใช้ชีวิตหลังความตาย

แล้วก็ถือว่าเป็นแบบตามความเชื่อนะครับ
และสถานที่ที่จัดขายแบบนี้นะคะ

แล้วก็มีการรักษาดูแลภูมิทัศน์ตลอดเวลาด้วย